ส่วนคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นจากความหึงหวงนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นครูสาวอัตราจ้าง ลงมาเยี่ยมแฟน
แฟนนี่เป็นผู้หญิงที่รักเพศเดียวกันนะคะลักษณะนั้นนะคะ
ขออนุญาตใช้คำเรียกว่าแฟนสาวทอมนะคะ ซึ่งการก่อเหตุก็คือใช้มือนี่บีบคอ ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะล่าสุดได้เข้ามอบตัวแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ก่อเหตุก็คือครูสาว
ตำรวจสพภูพิงราชนิเวศและแพทย์โรงพยาบาลมหานครราชนิเวศ
ขออภัยนะคะมหาราชนครเชียงใหม่และตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านไซคำหมู่ที่ สิบห้า ตำบลสุเทพ
พบศพของนางสาวชะนัดนันทองบำรุงอายุ ยี่สิบห้า ปี

ลักษณะก็คือเป็นคนที่รักเพศเดียวกันหรือว่าสาวธอม

สภาพมีบาดแผลเขียวช้ำที่ลำคอและมีสำลีอุดที่จมูกทั้งสองข้าง
แพทย์คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
และจากการสอบสวนนางจันสีบุตรเปี้ยเป็นแม่บุญธรรม
ให้การว่าลูกสาวทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านถ่ายรูปโฟโต้แห่งหนึ่งนะคะ
หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้คบหากับนางสาวจันเพ็ญชาติกุลวนิช
ทำงานเป็นครูอัตราจ้างอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
และวันเสาร์วันอาทิตย์แฟนสาวจะลงมาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเนื่องจากฝ่ายหญิงก็คือครูสาวเนี่ยนะคะ
มักจะหึงหวงแฟนตัวเองค่อนข้างมาก
และก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าวันเสาร์ฝ่ายหญิงลงมาจากดอยค่ะ
มาสอบครูผู้ช่วยที่สารากลางจังหวัดเชียงใหม่
ตอนเย็นแวะไปหาสาวคนรักซึ่งก็คือสาวธอ
แล้วก็มีปากเสียงกันจนฝ่ายที่เป็นสาวธอมได้ถูกฆ่าเสียชีวิต
ส่วนครูสาวหลบหนีไปนะคะ
และล่าสุดนางสาวจันเพ็ญก็คือผู้ที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
โดยยอมรับว่าสารภาพว่าลงมือฆ่าอีกฝ่ายหนึ่ง
เนื่องจากความหึงหวง ค่ะ ครับ